กาศในวันอาทิตย์วันสุดสัปดาห์แบบนี้
ที่บริเวณท้องสนามหลวงพระบรมมหาราชวังนะคะ
ก็ยังคงมีประชาชนหลั่งไหลไปอย่างไม่ขาดสายค่ะ

จากคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์
รายงานสดจากท้องสนามหลวงเชิญค่ะ
พื้นที่โดยรอบท้องสนามหลวงตอนนี้นะคะ
เนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่หลั่งไหล
เข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งวันนี้มีประชาชนจำนวนมาก

เนื่องจากเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ
ประชาชนต่างทยอยเดินทางมายังบริเวณท้องสนามหลวง
กันอย่างเนืองแน่นตั้งแต่เวลาสามนาฬิกา
ซึ่งเจ้าหน้าที่จัดแถวประจำเต็นท์ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะว่า

จึงมีประชาชนจากต่างจังหวัดและในกรุงเทพมหานคร
เป็นจำนวนมากกว่าวันธรรมดาถึงสามเท่าค่ะ
ด้านนางหวังติดหงิมอายุเจ็ดสิบสองปี

ที่เดินทางมาจากอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่า
ชาวไทยทรงดำกว่า สี่สิบ คน
ตั้งใจเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

และเข้าแถวรอเป็นเวลานาน

ขอเพียงได้เข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าสักครั้งในชีวิต
ตั้งใจจะมาร้องไห้ทุกวันเลย ดีใจมากที่ได้มาเคารพศพพระศพของพระหลวงพ่อ ก็เราก็นับว่าเป็นพ่อแล้วกันเนาะเป็นพ่อหลวงอะ อยู่เราเราบอกว่าอยู่ที่บ้าน ก็คิดถึงอยากมา
ไหวค่ะตั้งใจมาแล้วรอได้ รอจน จะได้ได้เข้าไปเคารพศพเขา แล้วตื้นตันพูดไม่ออกเลยเนี่ยไม่รู้ว่าดีใจมากที่ว่าได้มาเนี่ย
เช่นเดียวกับนางกนกกุลรอดพงศา
ที่ตั้งใจมารอเข้าแถวกราบถวายบังคมพระบรมศพ

แต่ก็ขอให้บุตรพานั่งรถเข็นมาตามความตั้งใจ
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ค่ะ

อยากจะไปเคารพท่านครั้งสุดท้ายแล้ว
ก็ติดตามผลงานของท่านมาตลอด
ทุกภาพเก็บรวมไว้หมดเลยค่ะ

พอเห็นท่านมันน้ำตามันออกเอง
รักทั้งคู่เลยค่ะไม่ใช่รักองค์เดียว
รักแม่ด้วยรักพ่อด้วยค่ะ ด้วยใจจริง
ด้านกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย
หรือกอรรส ได้แถลงการเตรียมความพร้อม
เนื่องจากสำนักพระราชวังแจ้งงดการขึ้นกราบ
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ในวันที่ หนึ่งถึงสอง ธันวาคมนี้
โดยพลตำรวจโทอำนวยนิมมโน
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่า
จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้

โดยจะเริ่มจากรอบพระบรมมหาราชวัง

ไปจนถึงถนนราชดำเนินกลาง

และในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้

ถนนราชดำเนินนอกถึงลานพระบรมรูปทรงม้า
ส่วนวันที่สองจะตรวจเช็คความเรียบร้อย

โดยจะดำเนินการบริเวณฟุตบาทและท่อใต้ดิน
และไม่ปิดพื้นผิวจราจร

ค่ะ ค่ะและบรรยากาศโดยรอบพื้นที่ท้องสนามหลวงตอนนี้นะคะ
ที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยท้ายแถวนั้นอยู่ฝั่งด้านศาลฎีกา
ค่ะ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ